การเมืองไทยในช่วงเวลานี้ต้องจับตาไปที่ความเคลื่อนไหวของนักการเมืองในกลุ่มกวนต่าง
ที่แยกทางจากพักการเมืองต้นสังกัดเดิมแล้วหันมาร่วมงานกับรัฐบาลและคอสช.
เพราะนี่ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชากำลังเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการดูดสอสอ
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพักการเมืองใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาในการเลือกตั้งครั้งหน้า
และผลักดันให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ซึ่งภาพสะท้อนที่ออกมานั้นทำให้มองการเมืองไทยในช่วงเวลานี้และอนาคตเป็นอย่างไร

ทันทีที่สองพี่น้องตระกูลคุณปลื้มอย่างนายสนธยาและนายอิทธิพลคุณปลื้ม
ได้รับแต่งตั้งให้เข้ามาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลคอสช.
ถือเป็นการส่งสัญญาณความชัดเจนที่มีแนวโน้มสูงว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เลือกที่จะกลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสอง
ด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีคนใน นั่นก็คือพรรคการเมืองต้องเสนอชื่อ
เพราะคิดมาดีแล้วว่าหากเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
นอกจากไม่สง่างามแล้ว ยังสุ่มเสี่ยงที่เสียงโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีอาจไม่ผ่าน
ปฏิบัติการดูดบรรดาอดีตนักการเมืองจึงเริ่มขึ้น

ทั้งกลุ่มมัชชิมาของนายสมศักดิ์เทพสุทิน
และค่ายนครปฐมของตระกูลสะสมทรัพย์
ที่ว่ากันว่าคือบทสรุปของพรรคใหม่
ที่ผมพูดมาครั้งแล้วเนี่ยว่าดูดมันเป็นมานานแล้ว
มันคงไม่ใช่ว่าผมยอมรับกฎิกาตัวนี้นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไปพินาดูที่ว่าที่มันมีข่าวสารออกมาเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการที่นักการเมืองสมัครใจกันเองหรือเปล่า
ว่าทุกทีเวลาเลือกตั้งท่านก็เห็นอยู่
ทุกคนก็จะย้ายไปตรงโน้นตรงนี้ต่าง
มันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายพักของเขาที่เขาอยู่มาก่อน
แล้วเขาเห็นอนาคตก็หรือเปล่าก็เรื่องของเขา

แล้วผมก็สอบถามพรรคการเมืองที่สนับสนุนกับ ว่าที่มีข่าวว่าสนับสนุนผมผม
ว่าทำอย่างนั้นเหรอไปเสนอผลประโยชน์เขาไหมเหรอ

ก็มีคนติดต่อมาขอพบขออะไรล่ะหารือ
และที่ต้องจับตาคือการนำครม.ไปประชุมสัญจร
ที่จังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์ในสัปดาห์หน้า

ในการเป็นเจ้าภาพแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกสนามที่ สิบห้า
ซึ่งทราบกันดีว่าเจ้าถิ่นและเจ้าของสนาม
ชื่อนายเนวินชิดชอบกุญสือสำคัญของพรรคภูมิใจไทย
พลังดูดที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้
ส่งผลให้บรรดานักการเมืองหน้าเก่านั่งไม่ติด
เพราะได้รับผลกระทบโดยตรง
จึงออกมาแฉให้สังคมรับทราบ
เริ่มจากนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ที่บอกว่ามีความพยายามจากรัฐบาล
ใช้อำนาจสกัดกลุ่มทุนไม่ให้สนับสนุนพรรคการเมือง
และนำไปเป็นข้ออ้างในการดึงตัวอดีตสส.
เช่นเดียวกับนายประยุทธ์สิริพานิช
อดีตสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ที่บอกว่าอดีตสสอีสานหลายคนได้รับการทาบทาม
โดยมีเรื่องธุรกิจ คดีความ และเงินเป็นข้อต่อรอง
ไม่ต่างจากกลุ่มวาดะที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
เปิดเผยว่ากลุ่มวาดะถูกกดดันก่อนใครเพื่อน

มาตั้งหน้าบ้านของนายวันมุธมัธนอมธา
และนายอารีเพ็ญอุตรสิน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่

เป้าหมายคอสชคือสานต่อภารกิจของตัวเองให้สำเร็จลุล่วง
ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปี
ดูดเพื่อชาติจึงต้องเดินหน้าต่อ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน